อันนี้ดอมเพิ่งเล่าให้ฟังนะคุณตาเฉวียนที่ออกไปตามหาควายที่เลี้ยงระบบเปิด
คือควายหายตาออกไปตามหาตาก็หายไปกับควายด้วย
ความคืบหน้าวันนี้คือยังไม่มีความคืบหน้าของตาเฉวียน
แต่แต่ฟังก่อนมันมีข้อมูลเรื่องเงินเงินทองทอง
ว่าคุณตาเนี่ยแกพกเงินติดตัวไว้เกือบแสนเหมือนกันนะ

ถูกต้องพี่เบิร์ตไม่ยอมเอาไปฝากธนาคารไง
แล้วเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองหรือเปล่า
นี่ชาวบ้านที่บ้านหมากเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษเนี่ยนะ
ตามหาตาเฉวียนตาเฉวียนได้ยินไหมส่งสัญญาณหน่อย

เฉวียนอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วหายตัวไปในพื้นที่ป่ารอยต่อสามหมู่บ้านแล้ว
เนื้อที่มันกว้างเป็นพันไร่คุณผู้ชม
ถามกำนันตำบลหมากเขียบเล่าให้ฟัง
เช้าวันที่แปดสิงหาเนี่ยนะคุณตาเองเอาควายไปปล่อย
ระบบเปิดปล่อยในป่าแล้วมีคนเห็นสุดท้ายอะ
บ่ายสามโมงของวันที่แปดชาวบ้านก็เรียกตาเฉวียน

เจอวันรุ่งขึ้นค่ะ ออกตามหาอีกเจอแล้วทีนี้เจอควายห้าตัวเดินหากินอยู่ในป่า

ก็เลยต้องไปแจ้งความกับตำรวจให้ช่วยตามหาหน่อยเป็นห่วง
เพราะว่าตาเฉวียนหายไปพร้อมกับเงินสดติดตัว เจ็ดหมื่น บาท

ขายไม้ประดู่ได้เงินมาอีกสามหมื่น

แล้วทำไมตาถึงเอาเงินติดตัวไปเยอะแยะขนาดนี้อะ

คราวนี้ก็เลยไม่เอาเงินไปฝากธนาคารเลยไง

แล้วอย่างหนึ่งตาเฉวียนก็มีโรคประจำตัวด้วย
กลัวว่าตาจะเป็นลมเป็นแรงหมดสติไปในป่า
หรือว่าอาจจะได้รับอันตรายเพราะว่ามีเงินสดเยอะไง
มิจฉาชีพมันรู้แล้วมันไปทำอันตรายเข้าหรือเปล่า

ให้เบอร์กำนันตำบลหมากเขียบเอาไว้ค่ะ

ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลของคุณตาเฉวียน